เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงวันนี้เป็นความคืบหน้าค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
รถปลดทุกข์เชิญคุณแม่น้องการ์ตูนมาพูดคุยในรายการนะคะ
กรณีที่เกิดขึ้นจากตอนที่รถกระบะพุ่งชนร้านสเต็ก
พ่อน้องการ์ตูนเสียชีวิตน้องการ์ตูนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็หลังจากที่เมื่อกลางปีที่ผ่านมาสารตัดสินแล้วนะคะ

จนถึงตอนนี้คุณผู้ชมคะเดือนกันยายนแล้ว
ยังไม่มีการติดต่อกลับจากคู่กรณี
ดังนั้นคุณแม่น้องการ์ตูนนะคะก็เลยไปร้องที่กระทรวงยุติธรรมค่ะ
ต้องการที่จะให้ช่วยสืบทรัพย์คู่กรณีนั่นเองนะคะ
เรื่องราวนี้รถปลดทุกข์ตามความคืบหน้ากันต่อค่ะ
โดยนางสาวสรรญาชำนิแม่ของน้องการ์ตูน
เด็กหญิงที่ได้รับบาดเจ็บจากกรณีที่นางสาวน้ำพึ่งใจเสงี่ยม
ขับรถกระบะไปพุ่งชนที่หน้าร้านสเต็กลุงใหญ่ย่านบางบอน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วค่ะ
ก็คือช่วงกลางดึกของคืนวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเอง
คุณแม่น้องการ์ตูนเดินทางมายื่นหนังสือที่กระทรวงยุติธรรม

หลังจากที่เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
สารได้พิพากษาให้คู่กรณีจำคุกหนึ่งปี
แล้วก็ให้จ่ายเงินชดใช้จำนวนหกล้านสามแสนบาท
แต่จนถึงตอนนี้เดือนกันยายนแล้ว
ยังไม่ได้รับการติดต่อจากคู่กรณี
เพื่อที่จะชดใช้ค่าเสียหายตามคำสั่งสารนะคะ
ซึ่งคุณแม่น้องการ์ตูนก็บอกว่ามีความกังวลใจค่ะ
เพราะว่าผ่านมาแล้วกว่า สาม เดือน
ยังไม่ได้รับการติดต่อจากคู่กรณีเลย
ซึ่งหลังจากนี้ สาม ปีหรือว่า สิบ ปี
คู่กรณีโดนฟ้องล้มละลายและไม่มีทรัพย์สินมาชดใช้
ทางครอบครัวก็จะไม่ได้รับการชดใช้ค่าเสียหาย
จะได้รับแค่ใบคำพิพากษาของศาลเพียงอย่างเดียว
ก็เลยอยากให้กฎหมายเข้าใจความรู้สึกของคนที่สูญเสียด้วย
ฟังคุณแม่น้องการ์ตูนพูดถึงเรื่องนี้กันนะคะ
ที่ทั้งหมดทั้งมวลที่ทุกคนได้ทราบข่าวนะคือทางคู่กรณียังไม่ได้โดนฟ้องล้มละลายนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่คือเขียนมาว่า หลังจากนี้จะอีกสิบปีอีกสามปีเขาล้มละลายถ้าเขาไม่มีทรัพย์สิน
ให้เราเลยเราก็จะได้กระดาษใบเดียวอย่างที่ที่เข้าใจอะนะคะ
ถามว่าเหยื่อที่ถูกกระทำแบบนี้จะสักกี่เคสก็ตาม
ไม่ใช่เช็คเคสคุณแม่เคสเดียวนะคะว่าจะมีการเยียวยาเหยื่อยังไง
จะมีอะไรที่ครอบคลุมได้มากกว่านี้ไหม
เพราะว่าเคสอื่นที่เขาไม่สามารถมาเป็นกระบอกเสียงอย่างนี้ได้
เขาก็เขาคงทนทุกข์ทรมานเหมือนเรา
ที่เกิดที่เป็นเหยื่อโดยที่ ไม่ได้รับการเยียวยาอะไรเลย
ถามว่ามันครอบจะว่ากฎหมายไม่ครอบคลุมก็ไม่ใช่

แต่อยากให้กฎหมายเข้าใจความรู้สึกเราบ้างเวลาเราแย่หรืออะไรแบบนี้
หลังจากที่แม่น้องการ์ตูนได้ไปร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
ด้านนายธวัชชัยไทยเขียวรองปลัดกระทรวงยุติธรรม
ก็บอกว่าได้รับเรื่องดังกล่าวเอาไว้พิจารณาแล้วนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้จะมอบหมายให้ทางกองทุนยุติธรรมเป็นผู้ดำเนินการ
โดยจะเชิญคู่กรณีมาเจรจากลายเกลี่ยกันก่อน
ว่าจะมีการชดใช้กันในรูปแบบใดอย่างไรบ้างนะคะ
ฟังรองประหลัดพูดถึงเรื่องนี้กันด้วยนะคะ
ผมเองอยากเข้าสู่กระบวนการเจรจาก่อน
ก็ยังบอกกับแม่น้องการ์ตูนว่าพร้อมจะเจรจาหรือไม่
ซึ่งแม่น้องการ์ตูนก็บอกว่าพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการเจรจา
คือผมก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะ
ฝ่ายตัวลูกหนี้หรือตัวผู้กระทำความผิด

เราอยู่ในภาวะของการที่แบบลักษณะของคนไทยเนี่ยจะไม่ค่อยกล้า
เหมือนลูกไม่กล้ากอดแม่
ไม่กล้าที่จะกล่าวคำขอโทษอะไรต่ออะไร
มันไม่สามารถทำเหมือนสังคมฝรั่งที่ทำได้
เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับการไม่กล้าที่จะมาคุยกัน
เพราะบางทีอาจต้องอาศัยคนกลาง
ซึ่งทางรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมก็กล่าวเพิ่มเติมด้วย
บอกว่าถ้าเกิดว่าการเจรจากลายเกลี่ย

โดยทางกระทรวงยุติธรรมจะจัดหาทนายความ

แล้วก็นำเรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต่อไปนั่นเอง
คุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกว่าสงสารน้องการ์ตูน

ก็ต้องรอติดตามความคืบหน้ากรณีนี้